จนอยู่จนน้อย นะก็ใหญ่ขึ้นนะใหญ่
โอ้ย หนูหนูชอบเล่น ซื้อทีเป็น ตังตัก ไง เจ็ด เก้า ออกไปแล้วแปดเก้า ผู้ชำนาญการมารูปหน่อยสิ
มีการทางทางด้าน นี้อะ ใครใครชำนาญการ เดี๋ยวเจอเสียแป้งใครแป้งมาโรย
ที่หนูว่าเจ้านั้นเนี่ยมีอ้วนๆคน อ้วนๆ ที่เอา แล้ว ก็เอาพวง มาลัย
ไปห้อย ข้างบนหน่อยดิ เนี่ยขึ้นไป ผ้า ผ้ามา ไม่รู้
ไปเอากล้วยกันมา อืมแต่ยัง ไม่หมดเลย อืมไปเอามาแล้ว แล้วต้นอะไร เอาจุด ธูป แล้วเห็นว่าจะกลับ กลับวันนี้
ไม่ได้สิบก็ดีเลย เลย ยี่สิบแล้วก็หมด ให้สุขภาพ แข็งแรงตกกระสุนเยอะ ใช่เนี่ยเหยียบ

วัดแปดแก้ว วัดแปดแก้วเราก็ดังอยู่เหมือนกัน
อืม ก็ดัง เอาใครตาดีมาดูหน่อยสิ แล้วช่อง หกศูนย์แปด
แต่อันนั้นพี่พี่ว่าชัวร์เลย
แปดศูนย์ห้า ใช่ ห้า